นี่ค่ะคนลูกคือแทบจะโผล่เข้าหาแล้วตะโกนเลยบอกไอ้เนรคุณเรียกคำนี้เลยนะคะ
ตำรวจสภเมืองสุรินทร์กว่า ยี่สิบ นายค่ะ จับตัวในรัฐอาบรำหรือว่าในเหมือมวัย สี่สิบ ปีนะคะ
คนที่ฆ่ายายวันธนีวัยแปดสิบสองปีที่เป็นผู้ป่วยติดเตียงจนเสียชีวิต
แน่นเลยอะเพราะแต่ละคนบอกหูแบบอยากจะขอจัดสักทีจริงแต่ทุกคนก็ต้องพยายามห้ามกันไว้เนี่ย
เพราะว่าสภาพคุณยายที่เสียชีวิตจำได้ไหมที่เราเล่าไป
ตาแกสองข้างก็ปูดบวมปากก็ช้ำหัวก็แตก
หลายคนบอกไม่เชื่อหรอกว่าอยู่แกจะเสียชีวิตไปเอง

ในรัฐเนี่ยตำรวจไปจับตัวได้ที่บ้านร้างนะคะ

ประมาณสักสี่สิบถึงห้าสิบเมตร
และที่จับได้เนี่ยต้องขอบคุณใครรู้ไหมคะ

หมาของในรัฐเขาเลี้ยงหมา

เพราะไอ้เจ้าหมาของนายรัฐที่ชื่อเจ้ามะยมอะ
มันมานอนเฝ้าบ้านร้างหลังนี้ที่ไม่มีคนอยู่ตลอด

ตำรวจเขาบอกว่าอะ เจ้าของก็ต้องอยู่แหละ
งั้นหมาจะมาเฝ้าทำไมแล้วก็เจอจริงในเหมือมไปซ่อนตัวอยู่ในห้องน้ำ
ยอมรับสารภาพนะคะว่า
ทำร้ายยายวันธนีจริง
จุดแรกที่ตำรวจพาไปทำแผนคือจุดที่
คุณยายวันธนีแกนอนอยู่กลางบ้านนะคะ
เหมือมเล่าบอกว่าเขาเข้าไปทำร้ายด้วยกัน
ถีบไปที่หน้าแกสองครั้ง

กลับไปนอนในห้องโดยไม่สนใจเลยว่ายายวันธนีแกเป็นยังไง
จนกระทั่งลูกชายนายวันธนียายวันธนีกลับมาที่บ้าน

แล้วมารู้ข่าวทีหลังว่ายายวันธนีเสียชีวิตแล้ว

ในรัฐบอกว่าไงรู้ไหมคะ จำไม่ได้ ยังไงฮะ
ไม่รู้ด้วยว่าทำร้ายไปกี่ครั้ง

จำไม่ได้ ครับ จำไม่ได้ เฮ้ยเมาขนาดนั้น
ครับ เมาจริงๆ โอ้ แกร้อง
นั่นแหละครับ ร้องหาลูกแล้ว

เราไม่เห็นว่าเขาเขาก็แก่แล้วทำไมต้องทำเขาขนาดนั้นครับ ขาดสติพี่ถามหน่อยพี่ถามหน่อยแล้วใครเอาข้าว ขาดสติเลยครับ
ครับ แล้วหมา หมาก็

ติดผมครับ มีอะไรจะบอกกับครอบครัวของเขาไหมครอบครัวคนตายไหม ครับผมขอ

เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่สามกุมภาพันธ์

หากินยังไงมีคนเอาข้าวเอาน้ำไปส่งให้หรือเปล่า

เหมือนบอกผมหากินเองครับ

ไม่มีใครรู้มีแต่หมาผมนี่แหละที่มา
คุณติก็ถามนะเนี่ยคุณติถามบอกเอ้าแล้วหมามาไงอะ เออ

มันคงหมามันก็ตามเจ้าของอะ
บางทีมันก็ดมกลิ่นมาอะไรมาแล้วจุดนี้
มันไม่ได้ห่างจากบ้านเกิดเหตุเยอะเลยนะคะ

ลูกชายของยายวันธนีบอกโกรธแบบ
จนบรรยายเป็นคำพูดไม่ถูกเลยเนี่ยค่ะคนนี้จำได้ไหม
วันนั้นที่เกิดเหตุเขานั่งร้องไห้
แล้วก็ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวเราบอกเสียใจมาก
เขารักแม่เขามากเขาไปทำงานพักเที่ยง

แล้ววันนี้เขากลับมาเห็นแม่ลมหายใจอ่อนลง
ชีพจรอ่อนลงแล้วตายต่อหน้าต่อตาเขาอะ
เขาบอกที่ตะโกนด่าในเหมือมว่าไอ้เนรคุณเนี่ย
เพราะว่าสมัยก่อนตอนที่ในเหมือมเคยไปอาศัยอยู่ที่บ้านเขา

แม่เขาดูแลในเหมือมอย่างดีเลย

จนกระทั่งเขาเกิดประสบภาวะเรื่องเศรษฐกิจต่าง
เขาไม่มีบ้านอยู่ใช่ไหมคะครับในเหมือมนี่แหละชวนให้มาอยู่ด้วยกัน
ไอ้เราก็คิดว่าเออเพื่อนกันหวังดีมีน้ำใจ
เหมือมจะเป็นคนทำร้ายร่างกายแม่เขาจนตาย
แล้วก่อนอันนี้ถ้าจำได้ที่ลูกชายของของผู้ชายคนนี้ก็คือหลานคนตายอะ
จำได้ไหมที่นักข่าวเราบอกว่าหลานบอกว่าเห็นตาเตะยายอะจำได้ป่ะ
ตอนนั้นทุกคนก็บอกว่าเอ๊ะหลานหมายถึงใครเด็กหมายถึงใคร
คือตัวลูกชายบอกว่าลูกเคยมาบอกเหมือนกันว่าเห็นในเหมือมทำร้ายแม่
แต่เขายังไม่เชื่อ จนกระทั่งลูกมาบอกอีกว่าเนี่ยถูกในเหมือมมาข่มขู่ที่เอามาฟ้อง
แล้วสุดท้ายมันเกิดขึ้นจริงเขาบอกเขาเสียใจมากเลยนะที่เขาไม่เชื่อลูกในวันนั้น
แค้นดิครับ คิดว่าเขาสำนึกไหม ไม่นานแล้ว ตรงเนี้ยเขาบอกว่าเขาท

เพราะในความคิดของของเรา ไม่เชื่อครับ คนเมาไม่ใช่อย่างนี้หรอก ด่าไปนิดนึงครับ ไอ้เนรคุณ ด่าด่าไปว่าอะไร ไอ้เนรคุณเราเหมือนกับแม่เราก็ทำกับข้าวให้กินแล้วยังมา

คำพูด ครับ
กฎหมายทำตามนั่นแหละครับ
เขาพูดเลยว่าต่อให้ในเหมือมถูกจับต่อให้เคยเป็นเพื่อนกันเขาไม่มีวันอโหสิกรรมให้เด็ดขาด
พี่ติไปพื้นที่บ้านร้างที่ในเหมืองไปหลบซ่อนนะคะ
เขาบอกว่าตรงนี้เป็นที่ปล่อยให้คนเช่าแต่มันยังไม่มีคนเช่าค่ะ
เราก็เลยพาไปหาเจ้ามะยม
นี่ เจ้ามะยมนะคะเป็นหมาเพศผู้ค่ะ
นิสัยคือเป็นมิตรไม่ดุร้าย

น้ำตาลดำแก้มขาวนิดนี่หมาไทยอะหมาพันทางอะนะคะเจ้ามะยมหน้าตาเอ็นดูใช่ล่ะ

ใช่หน้าตาเป็นมิตรกับทุกคน
จนวันรุ่งขึ้นค่ะเห็นเจ้ามะยมไปวนเวียนกระดิกหางอยู่หน้าประตูบ้าน
ที่ในเหมือมหลบซ่อนชาวบ้านบอกมันแปลก
เพราะมะยมไม่เคยมาบ้านหลังนี้ก่อนเลยแล้วอยู่มากระดิกหางอะไรอยู่ตรงนี้อะ
ชาวบ้านตอนนั้นคิดว่าสงสัยคงมีคนอยู่ในบ้าน
แต่ก็ไม่ได้แบบคิดคาดการณ์ว่าจะเป็นในเหมือมหรืออะไรยังไง
กระทั่งตำรวจมาจับตัวในเหมือมออกไปนี่แหละ
ชาวบ้านบอกอุ้ยโล่งใจเลยที่จับได้แต่ก็ยังกลัวอยู่เหมือนกัน
กลัวว่าถูกจับไปติดคุกไม่เท่าไหร่แล้วออกมาจะทำพฤติกรรมเดิมอีกไหม
เพราะที่ผ่านมาในเหมือมตัวกินเหล้าเลย
กินทุกวันเมาทุกวันเอะอะโวยวายเปิดเพลงเสียงดัง

ส่วนในวันอาบรำพ่อของนายเหมือมค่ะ
บอกไม่รู้จริงว่าลูกไปฆ่ายายวันธนี
เพราะว่าไม่ได้นอนอยู่บ้านไปนอนในสวน
ยอมรับแหละว่าลูกพ่อเมาแล้วชอบเออะโวยวาย
พ่อไม่อยู่บ้านก็สาเหตุนี้แหละอยู่กับมันไม่ไหวก็ต้องหนีไปอยู่ที่อื่น
ถามว่าจะประกันตัวลูกไหมเหรอพ่อมีเงินที่ไหนอะพ่อคงไม่ประกันหรอก
ก็ให้เป็นไปตามกระบวนการนั่นแหละส่วนไอ้เรื่องบ้านลงบ้านล้างอะไรพ่อไม่รู้ทั้งนั้นอะ
ว่าลูกพ่อหนีไปกบดานข้าวเข้าก็ไม่เคยไปส่งให้
ส่วนเจ้ามะยมก็หมาที่บ้านจริงๆมันติดลูกชาย ผมก็ไม่รู้เรื่องเนาะผมอยู่แต่นู่นอยู่ทุ่งนานู่น ครับ ทุ่งนานู่น แล้วลูกเราปกติเป็นเป็นคนยังไงอะพ่อจ๋า อ๋อเขาก็อยู่